คุณผู้ชมคะต่อกันเรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะคะ

แล้วเราเคยเห็นข่าวในต่างประเทศไหมที่บอกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันระเบิด

เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ครอบครัวนี้บอกเกือบเอาชีวิตไม่รอด
สกูตเตอร์ไฟฟ้าระเบิดแล้วไฟมันไหม้ด้วยค่ะ

ไม่ใช่คุณแล้วก็ไม่ได้ปิ้งย่างอะไรใดด้วย

และเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังช่วยกันคือเข้าไปไปดับไฟ
แล้วก็ใช้เวลาดับไฟอยู่สักประมาณสิบห้านาที
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยก็ต้องไปเอาไอ้ซากสกูตเตอร์ไฟฟ้าออกมาจากห้องเช่าด้วยนะคะ

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณบัญชาอุ้มพิมาอายุสี่สิบสามปี
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนอนอยู่ในบ้านนั่นแหละ
แล้วได้ยินเสียงระเบิดแล้วมันก็มีไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว
ตัวเขาเองกับลูกนะคะที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมดสามคน
วิ่งหนีตายกันออกมาแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เจ้าตัวบอกเลยนะว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดจาก
แบตของไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามันระเบิด
เพราะเขาเอารถไปลุยน้ำมา
แล้วเอามาเออมันเป็นไปได้ไงคุณ

ถ้าฝนตกฝนตกมันไม่น่าจะช็อตไม่น่าจะระเบิดได้นะ
แต่เขาบอกว่ามันจอดไว้เฉยนะ

คือมันอยู่ดีมันก็ระเบิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้สาเหตุ
พี่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้อยู่มันก็ตุ้มขึ้นมาเลย

มันระเบิด อ๋อ เราเราเราเรารู้ได้ไงมันระเบิด ก็มันมีไฟขึ้นมาแล้วตุ้มเลย อ๋อ ได้ยินเสียงตุ้มมะ มันเกิดจากการระเบิดของรถไฟฟ้าใช่ไหม แบตนะ เอาเอารถไปลุยน้ำมาใช่ไหม น่าจะเป็นที่แบตหรือเปล่า เนี่ยฮะเป็นสกูตเตอร์

โอ้โหผู้เป็นพ่อบอกโหดีที่ลูกก็หนีตายออกมาได้นะคุณนะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบคุณดูสภาพดิ

เป็นอย่างนั้นน่ะเนี่ยนะคะเขาบอกว่าแบตเตอรี่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า

แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้จะต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุ
อีกครั้งหนึ่งก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าค่ะ
แต่จริงสกุตเตอร์ก็ลุยฝนได้นะคุณนะ

ใช่ครับก็เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกันนะฮะ